เรื่องของเรือดำน้ำไททันนะคะก็มีการกู้ซากเรือสำเร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้
ปรากฏว่าเขาสันนิษฐานพอดีเอาซากเรือขึ้นมาใช่ไหมคะ
สันนิษฐานว่าชิ้นส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ที่อยู่ในซากเรือหรือเปล่า
เขาจะต้องมีการส่งไปพิสูจน์อีกทีนึงค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งของสหรัฐอเมริกาเขาก็มีการออกแถลงการนะคะ
บอกว่าพบสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนศพมนุษย์เลย
ถูกเก็บกู้ขึ้นมาพร้อมกับซากยานำน้ำไททัน
ซึ่งเป็นการค้นพบในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากทางการระบุบอกว่าเรือดำน้ำพาทัวร์ซากไททานิก
หลังจากดำลงไปในมหาสมุทรแอดแลนติกเหนือ
ทำให้ผู้โดยสารทั้งห้าคนเสียชีวิต
ทีนี้จากทีมผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของสหรัฐ
เขาจะวิเคราะห์ชิ้นส่วนที่พบว่าเป็นชิ้นส่วนมนุษย์หรือไม่
โดยชิ้นส่วนที่เชื่อว่าเป็นจมูกของเรือดำน้ำ
ซึ่งแต่ละชิ้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่จะนำไปสู่การสืบสวนหาสาเหตุเรื่องของการระเบิดของยานดำน้ำเรือดำน้ำไททันเนี่ยค่ะ
ส่วนคณะกรรมการสอบสวนทางทะเลเขาก็ระบุบอกว่า
หลักฐานที่พบเนี่ยจะช่วยให้ผู้สอบสวนจากเขตอำนาจศาลระหว่างประเทศหลายแห่ง
ได้รับข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเกี่ยวกับสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้
แล้วก็ยังมีงานอีกมากมายค่ะที่ต้องทำเพื่อทำความเข้าใจ
ปัจจัยที่จะนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่จากเหตุยานำน้ำไททัน
แล้วก็เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าไอ้โศกนาฏกรรมในลักษณะแบบนี้มันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ส่วนสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้กำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการสอบสวน
รวมทั้งอาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะที่จะดำเนินการลงโทษทั้งทางแพ่งหรือทางอาญาตามความจำเป็น
โดยทางคณะกรรมการสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานแล้วก็สัมภาษณ์พยานก่อนการไต่สวนสาธารณะอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะฮะ
คือพอลงไปลึกเนี่ยมันลึกเกินมันยุบตัวนะ
แรงกดดัน มันมันไม่ได้แบบระเบิดตุ้มแบบออกมาอย่างเงี้ยมันบีบ
บีบเข้ามา บีบอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ย เขาบอกไม่ทันรู้ว่าตาย ปุ๊บ
นี่เขาจำลองเหตุการณ์ให้ดูว่า ความเป็นไปได้จะเป็นแบบนี้ ดูสิ
วินาทีของวินาทีอะใช่เขาบอกความเร็วเร็วกว่าความรับรู้ของสมอง
ยังไม่ทันรู้สึกเลย อืม ใช่ โอ้แบบ เนี่ยฮะ แล้วก็ ตั้งแต่พื้นน้ำลงไปจนถึงไททานิกเนี่ย
มันใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง ถูกไหมใช่สองชั่วโมงครึ่งจากอันเนี้ยจากยานดำน้ำอันเนี้ย สองชั่วโมงครึ่ง อ๋อเหรอ
แต่อันนี้ลงไปแค่ประมาณชั่วโมงกว่าใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งคือยังไม่ถึงเลยอะ

ลงไปรู้สึกก็เกือบเกือบจะสี่กิโลนะใช่ไหม สี่กิโล สี่กิโล
แต่เขาบอกปุ๊บมันมันเร็วกว่าวินาทีอะเนี่ยหนึ่งเราหมดแล้ววินาทีแต่นั่นมันเร็วกว่านี้
เวลาที่มันระเบิดเขาบอกว่ายังไม่ทันรู้ตัว
ก็ไม่ทันจะรู้ว่าตายแล้วอะ แล้วบอกเขาใช้คำว่ามนุษย์ว่าเขาใช้ อืม
ว่าก้อนเนื้อด้วยนะ ก้อนไขมันอะไรอย่างเงี้ยแบบปุ๊บไม่เหลืออะไรเลย

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา